ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ระทึกที่ชุมพรที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถือปืนขึ้นไปแล้วบอกว่าเขาจะไปรับลูกสุดท้ายคุณผู้ชมมันทำให้คนในโรงเรียนทั้งครูและเด็กนั้นต่างตื่นตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นถึงแม้ล่าสุดตำรวจจะตามรวบตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วแต่ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

ปืนเข้าไปนะฮะเจ็ดโมงเช้าที่โรงเรียนภูบดินพิทยาลัยครับที่หลังสวนชุมพร
ขับรถไปจอดเดินลงมาสะพายปืนยาวมาด้วย
แล้วมองไปที่หน้าประตูโรงเรียนแจ้งกับครูว่า
จะมารับลูกชายซึ่งอยู่ปสองจะมารับลูกกลับบ้าน
ระหว่างนั้นครูก็เลยต้องประสานประสานไป
คือไปหาเด็กก่อนทำให้ตัวนายจิรพงศ์นั้นไม่พอใจ

ก่อนที่ครูนั้นจะนำลูกชายของนายจิรพงศ์มาส่งให้
จากนั้นเขาเอาตัวลูกขึ้นรถขึ้นรถไป
หลังเกิดเหตุทีมข่าวของเราตรวจสอบไปที่โรงเรียนพบว่า
ผู้ปกครองหลังเกิดเหตุก็พบว่ามีคน
ทยอยมารับลูกกลับบ้านไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
ฝ่ายบริหารของโรงเรียนชื่อว่าคุณปัณวัฒน์

แต่ด้วยความที่เหมือนเขามีอารมณ์แบบคุมสติไม่อยู่

ทางโรงเรียนประเมินแล้วว่าก็ให้เด็กนั้นไปกับผู้ปกครองได้

แต่เชื่อว่าเบื้องต้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผู้ปกครอง

แล้วก็เดินทางมารับลูกที่โรงเรียนแบบนี้ครับ
ตำรวจเองก็มีการไล่ล่าติดตามรถของนายจิรพงศ์ไป
ซึ่งเขาขับวนไปวนมาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอละแมครับ
แล้วก็วกกลับไปในพื้นที่อำเภอหลังสวน

สุดท้ายเนี่ยเขาขับรถกลับไปที่บ้าน
ตำรวจก็เลยกระจายกำลังกันปิดล้อมแล้วก็นำตัวทั้งพี่ชายแล้วก็ทั้งแม่ของเขามาช่วยเจรจา
แต่ก็ไม่ตอบอะไรเลยสุดท้ายตำรวจต้องบุกเข้าไปชาร์จตัว
ลูกชายเองก็อยู่ด้วยกันกับเขาภายในบ้านแล้วก็นำตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้งคู่
เบื้องต้นไปเจอปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกอยู่ภายในบ้านด้วย
ในรถเองก็มีปืนลูกซองยาวอีกหนึ่งกระบอกรวมเป็นสองกระบอกแต่ว่าไม่มีกระสุนทั้งสองกระบอกนะครับ
สุดท้ายโดนคุมตัวไปที่สพหลังสวนเขาพูดจาไม่รู้เรื่องเลยครับคล้ายคนเมายา
อ้างว่าเขาเป็นทหารพม่าเขาบอกเขาอ้างว่าเขาเห็นทหารพม่า
บุกเข้ามาได้ยินเสียงทั้งเครื่องบินเสียงทหาร
ก็เลยต้องรีบเอาปืนออกมาเป็นอาวุธป้องกันตัวแล้วก็ไปรับลูกออกจากโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็หนีไปเรื่อยเพราะในหัวเขามีแต่เสียงของเครื่องบิน
เมื่อถามว่าเสพยาหรือเปล่าเขาบอกว่าอ๋อเมื่อวันก่อนเพิ่งเสพไปสองเม็ดและเสพเป็นประจำด้วย
ฟังเสียงจิรพงศ์นะฮะ
จะมารับลูก ครับ เลยตัวเองเคยไปรับลูกมา ไปรับลูกแต่ผมกลัวว่าประมาณ จะทำลายลูก ครับ อืม นะครับผม

ตำรวจสภหลังสวนก็เลยนำตัวเขาไปตรวจปัสสาวะนะครับ

แจ้งข้อหาทั้งเรื่องของอาวุธปืนต่างนะครับแล้วก็ข้อหาอื่นยังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ทีนี้เนี่ยในตัวของจิรพงศ์เองจริงแล้วเขาเคยเป็นเขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนมาก่อนนะครับ
มีต้องสิบไร่นะฐานะดีนะนะฮะซื้อบ้านอยู่หลังสวนนะฮะ

ลูกชายเนี่ยก็อยู่กับย่านะครับ
แต่เขาเคยถูกจับเรื่องของการเป็นผู้ขายยาบ้า
สารก็จำคุกไปสามปีแปดเดือน
สุดท้ายก็ยังวังบนก็คือไปเสพอยู่นะครับ